คุณผู้ชมครับช่วงนี้ดูเรื่องของการจราจรกันบ้าง
เพราะว่าเส้นทางการจราจรก็ต้องมีการตรวจสอบ
ในพื้นที่โดยบริเวณรอบสนามหลวงบริเวณถนนราชดำเนิน
แล้วก็เส้นทางที่เกี่ยวยงอีกกว่า๒๗สาย
ทางตำรวจจราจรนะครับได้มีการปิดเส้นทางแบบเต็มรูปแบบ
ดังนั้นให้ประชาชนได้ตรวจสอบเส้นทางกันก่อนที่จะเดินทาง
รวมถึงประชาชนที่จะนำรถส่วนตัวเข้ามา
ก็จะไม่สามารถเข้าไปอย่างเส้นทาง ยี่สิบเจ็ด สายนั้นได้ครับ

กำหนดมาตรการปิดการจราจรเต็มรูปแบบ ยี่สิบเจ็ด เส้นทางนะครับ
โดยรอบพระบรมหาพระราชวังและท้องสนามหลวง
เนื่องจากคาดว่าระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า คือวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สามสิบ ตุลาคม

จะมีประชาชนจำนวนมากเดินทางมาร่วมถวายศักระพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ณพระที่นั่งดุสิตมหาประสาทพระบรมหาราชวัง
โดย ยี่สิบเจ็ด เส้นทางที่ปิดการจราจรประกอบด้วย
ถนนหน้าพระรานตลอดสายนะครับถนนหน้าพระธาตุตลอดสาย
ถนนราชดำเนินในจากแยกผ่านพิภพลีลาถึงแยกป้อมพเด็จดัสกรครับ
ถนนสนามชัยจากแยกป้อมพระเด็จดัสกรถึงหน้าสอนอพระราชวัง
ถนนหน้าหับเผย ถนนหลักเมือง ถนนกาลยาไมตรี ถึงสะพานข้างโรงสีนะครับ
นอกจากนี้ยังมีซอยสรานรมถนนพระจันทร์ถนนมหาราชตลอดสาย
ถนนท้ายวังตลอดสาย ถนนเจตุพลนะครับ ถนนเศรษฐการ ถนนเจริญกรุง
จากวงเวียนหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนถึงแยกสะพานมอนครับ
นอกจากนี้ยังมีถนนพระพิพิธ ถนนราชดำเนินนอกด้วยนะครับ จากแยกจปรถึงแยกผ่านฟ้า
ถนนนครสวรรค์จากแยกจักรพรรดิพงศ์จักรพรรดิพงศ์ถึงแยกผ่านฟ้าครับ
ถนนหลานหลวงจากแยกหลานหลวงถึงแยกผ่านฟ้าก็ปิดด้วยเช่นเดียวกันครับ
ถนนราชดำเนินกลางตลอดสายครับ
ถนนพระสุเมนจากแยกวัญชาติถึงแยกป้อมมหาการก็ปิดครับ
ถนนมหาชัยจากแยกสำราญราชถึงแยกป้อมมหาการ
อกจากนี้ถนนดินสอจากแยกวัญชาติถึงอนุสาวรีประชาธิปไตย
ถนนดินสอจากอนุสวรีประชาธิปไตยถึงแยกมหันนบ
ถนนตะนาวจากแยกตัดถนนเข้าสารถึงแยกคอกวัว
ถนนตะนาวจากแยกสารเจ้าพ่อเสือถึงแยกคอกวัวครับ
แล้วก็เส้นที่ ยี่สิบหก ที่ปิดนะครับก็คือถนนจักรพงศ์
จากแยกตัดถนนเข้าสารถึงถนนราชดำเนินกลาง
แล้วก็อีกหนึ่งเส้นที่ปิดนะครับก็คือถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้า
ในแผนที่ตรงนี้นะครับซึ่งนอกจากท้องสนามหลวงแล้ว
ก็มีเส้นทางรอบนอกแล้วก็เส้นทางที่จะเข้าสู่ทางท้องสนามหลวง

ดังนั้นต้องตรวจสอบกันอย่างเข้มข้นเช่นเดียวกัน
โดยตำรวจจะปิดการจราจรนะครับตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกา
จนกว่าประชาชนจะเบาบางลง
จึงจะพิจารณาเปิดเส้นทางอีกครั้ง
และจะนำผลการจัดจราจรในเส้นทาง
โดยรอบพระบรมหาราชวังและท้องสนามหลวงของวันพรุ่งนี้
แล้วก็ของวันนี้และวันพรุ่งนี้มาประเมินอีกครั้ง
เพื่อการปรับให้เกิดความเหมาะสม
แล้วก็ไม่กระทบกับประชาชนในพื้นที่นะครับ
ส่วนประชาชนที่จะนำสิ่งของมาร่วมบริจาคในฐานะจิตอาสา
จะสามารถใช้เส้นทางได้ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาจนถึง เจ็ด นาฬิกาเท่านั้น

ก็จะไม่อนุญาตให้นำรถผ่านเส้นทางโดยเด็ดขาดนะครับ
โดยจะให้นำรถไปจอดที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

หรือว่าใช้กำลังคนเท่านั้นครับ